คุณผู้ชมฮะเราไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ
ช่วงนี้นะฮะภาคเหนือภาคอีสานนะอาจจะมีฝนโปรยปลายอยู่บ้าง
เพราะอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมใช่ไหมครับ
ช่วงแรกจะมีฝนแต่ว่าหลังจากนี้ไป สองสาม วันนี้อากาศจะเย็นขึ้น
นี่เราก็รออากาศเย็นเพื่อไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานได้อย่างมีความสุขนะฮะ
ผมพาคุณผู้ชมนะครับไปนี่ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างกันบ้างนะครับ
แต่ว่าจะไปไหนตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับ
ก็จากการวิเคราะห์และก็ประมวลเรื่องของสภาพอากาศในบ้านเรา
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน
ตะวันออกภาคกลางภาคใต้เนี่ยคืออากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะคุณนะ

เหนืออย่างที่บอกไปมีอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม
ทำให้เหนืออีสานตอนบนช่วงนี้มีฝนตกโปรยปลาย

ส่วนมีลมพัดพาความชื้นเข้ามาในบ้านเราในฝั่งภาคอีสานเหมือนกัน
ก็เป็นผลทำให้ภาคอีสานก็มีฝนโปรยปลาย
และเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีอากาศที่เย็นนะครับ
ส่วนภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังไว้เลยนะครับ
ภาคใต้ยังเป็นภาคที่มีฝนตกตลอดช่วงนี้เลยนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย
ภาคใต้เนี่ย ค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับ
ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่นะครับ
ส่วนใครที่อยากไปสัมผัสอากาศหนาว
ไปที่นี่ฮะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง

จากจะได้สัมผัสอากาศที่หนาวแล้ว
ยังจะได้ชมความสวยงามของ
นี่หลายคนอยากไปชมนะคุณ
พญาเสือโครงออกดอกสีชมพูอ่อน
หรือบางคนบอกซากุระเมืองไทยนี่แหละครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดลานกลางเต็นท์เอื้องเงินลานสี่
คือตอนนี้ดอกพญาเสือโครงเริ่มผลิบาน
อวดโฉมรอรับนักท่องเที่ยวแล้ว

อุณหภูมิที่จุดชมวิวดอยกิวลม
วัดได้ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เรียกว่าอากาศเย็นนะครับ
แล้วก็ตอนเช้าก็ดูสิชมดอกไม้ชมทะเลหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้น

ไปเที่ยวน้ำผู้ร้อนโป่งเดือดก็ได้นะฮะนี่ครับ
โป่งเดือดเป็นน้ำผู้ร้อนขนาดใหญ่สูง สองถึงสาม เมตร
มีบ่อขนาดใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ บ่อ แล้วก็บ่อเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วเลยนะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้ลงไปแช่ผ่อนคลายความเมื่อยล้ากันนะครับ
โดยบ่อน้ำพุที่นี่นะครับมีอุณหภูมิน้ำประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า องศาเซลเซียสนะฮะ ค่ะ
นี่ตอนหย่อนตัวลงไปค่อยหย่อนนะ
ค่อยปรับอุณหภูมิร่างกายของตัวเองก่อนนะฮะ
อย่ากระโดดตุ้มตามลงไปนะเดี๋ยวร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทัน

เอาไปดูทุ่งดอกไม้ทางภาคเหนืออีกทุ่งหนึ่ง
โอ้โหเขาบอกว่าเหลืองอร่ามเลยคุณนะฮะ
นั่นก็คือทุ่งดอกบัวตอง

จะให้ชมความสวยงามของดอกซะก่อน

แต่เขาบอกว่าตอนที่วันหยุดยาวสี่วัน

ปรากฏว่าคนไปเที่ยวทุ่งดอกบัวตองเห็นข้างหลังไหม

แต่คนไปเที่ยวเนี่ย เอาเขาเรียกน้ำเอาอาหารใส่กล่องใส่อะไรไปทาน

ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมาเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ
ค่ะแทนที่เจ้าหน้าที่เขาจะได้เอาเวลาไปดูแลความเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยกลาย
เป็นว่าจะต้องมาเก็บอะไรพวกนี้
คือเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ลงในโลกโซเชียลด้วยนะ
ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะฮะ
ในการที่ท่านมาแล้วท่านมาชมความงามของธรรมชาติ

ท่านเก็บสิ่งของที่ท่านเอามากลับไปด้วย
ขวดน้ำขยะต่างเนี่ย
หรือว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จัดจุดทิ้งไว้ให้ท่าน
ขอให้ท่านมีความเป็นระเบียบนะครับ
เอาไปทิ้งยังจุดทิ้งต่างนะฮะ
งั้นมันก็จะเป็นขยะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมานั่งรับผิดชอบอีกนะ

ฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะฮะ
จากเหนือลงไปชมความสดใสของดอกทานตะวันกัน

ที่หลังสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำดอกกรายคุณ

ดอกใหญ่เท่าหน้าเราเลย

อันนี้บริเวณศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง

จังหวัดระยองนะครับ
โดยแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่นะ
ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน คนนะครับ

ในการมาชมดอกทานตะวันก็แน่นอน

ดอกทานตะวันชูช่อหันหน้ารับพระอาทิตย์นะครับ นอกจากนี้ท่านจะได้ชมความสวยงามของดอกทานตะวันแล้ว ยังได้ไปให้อาหารนก
จอกด้วยนะคุณนะ แล้วก็ช็อป ของท้องถิ่นช้อปปิ้ง

ชาวบ้านท้องถิ่นชาวบ้านที่พื้นที่เนี่ย
ก็จะนำมาวางขายตลอดริมทางเลยนะครับ

แล้วก็สร้างรายได้หมุนเวียนให้เกิดขึ้น
ในชุมชนในช่วงนี้ด้วยนะฮะ
นี่นกกระจอกเทศนะไม่ใช่นกกระจอก

ตัวเริ่มตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ อืม
แนะนำที่ท่องเที่ยวให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวกันหลายที่นะ

แล้วก็ได้ชมความงดงามของทัศนียภาพอย่างแท้จริงไม่ใช่

แล้วคนทิ้งเองก็เสียศักดิ์ศรีด้วยนะคะ